มินนี่นะฮะเดินทางกลับมาจากสิงคโปร์

หนูต้องให้ข้อมูลถ้าหนูไม่ให้ตอนนี้

เมื่อคืนก็เลยมาที่กองบังคับการตำรวจนครบานห้า

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงของเธอด้วยนะครับ
ที่บอกว่าเป็นสามีภรรยาลึกซึ้งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ อันนี้หนู confirm ว่าไม่มีไม่ได้อยู่บ้านหลังเดียวกัน หนูอยากขอโทษค่ะ อยากขอโทษท่านบิ๊กโจ๊กที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับหนูเลย อยากขอโทษพี่เอสุภาชัยที่อยู่ดีก็ต้องอาจจะต้อง ครับ

หลุดมาจากในโทรศัพท์หนูเครื่องเดียวค่ะหนูมั่นใจ

วันนี้หนูมาหนูยังมาแบบดูดิคนเพิ่งลงรถมาอย่างนี้ดูดิ
จะเป็นยังไงอะจะเป็นเจ้าแม่เจ้าแม่นี่มันต้องขนาดไหนถูกไหมคะพี่
หนูไม่รู้ว่าหนูถูกใช้เป็นอะไรหรือเปล่าในตอนนี้

ถ้าเกิดหนูต้องรับเคาะกรรมอะไรหนูก็พร้อมที่จะรับ
สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วหนูพร้อมรับค่ะ
นี่แหละครับเปิดหน้าชนตอบชัดนะฮะ
มินนี่เมื่อคืนนี้เดินทางกลับมาจากสิงคโปร์นะฮะ
ซึ่งมินนี่หรือว่านางสาวสุชานันสุจริตชินศรีนะฮะ
ในผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์พูดหลายเรื่อง

หนูไม่ได้ เลือกความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิ

ชุดจับกลุ่มเนี่ยแหละฮะให้หนูเนี่ยโบ้ยโบ้ยไปที่พันตำรวจเอกหนึ่ง

เป็นคนที่ปล่อยทั้งภาพลับแล้วก็แชทลับของหนูออกมา

คุณผู้ชมโอ้โหเข้มข้นมากนะเมื่อคืนนั้นนักข่าวรุมเธอใหญ่เลย
เพราะว่าเธอมาพร้อมกับทนายความ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเดินทางมาที่กองบังคับการตำรวจ
นครบานห้าหลังเดินทางกลับจากสิงคโปร์
เพื่อขอให้การในฐานะพยาน
คดีแปดนายตำรวจคนสนิทบิ๊กโจ๊กนะครับ
แต่ทีนี้มันหมดเวลาทำการของตำรวจ
ตำรวจก็เลยแจ้งบอกว่ามินนี่มาใหม่นะ
ในวันนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ
แต่ว่าเธอเนี่ยโอ้โหพอออกมานะนักข่าวรุมสัมภาษณ์เลยนะฮะ
หลายต่อหลายเรื่องที่เธอเปิดใจเลย
บอกว่าความสัมพันธ์กับพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิ

คือยอมรับเจอกันครั้งแรกปีหกสามในงานเลี้ยงที่จังหวัดเลยนะครับ
ก่อนจะห่างกันแล้วมาเจออีกทีตอนต้นปีหกหก
อันนี้อาจจะไม่ตรงกับของที่รองหนึ่งเคยให้สัมภาษณ์ไว้
รองหนึ่งบอกมาเจอกันอีกทีก็คือปลายปีหกห้า
อาจจะช่วงเวลานั้นคาบเกี่ยวกัน
มินี่บอกว่าคบหากันช่วงสั้น
รู้ว่ารองหนึ่งมีครอบครัวก็เลยห่างกัน
ยอมรับว่าช่วงที่คบหาเนี่ย รองหนึ่งเคยยืมเงิน
พูดแบบนี้นะบอกว่ารองหนึ่งเคยยืมเงิน

ใช่ฮะนักข่าวก็ถามทำไมรองหนึ่งถึงต้องยืมเงิน
และจำนวนหลักเท่าไหร่หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอะไรหรือเปล่า
มินนี่ไม่ขอเปิดเผยเรื่องของจำนวนเงิน
แต่บอกแบบนี้สงสัยเขาเป็นตำรวจ
เขารับราชการตำรวจเงินเดือนคงน้อย
มินนี่ก็พูดแบบนี้แล้วก็ติดตลกนิดหนึ่ง
แล้วเธอบอกแบบนี้ครับเธอมั่นใจเลย
รูปที่ถ่ายคู่กันกับรองหนึ่งแล้วก็หลุดจากมือถือ
เธอเล่าให้ฟังนะฮะว่ามันน่าจะหลุดจากกรณีที่ชุดจับกลุ่ม
หรือว่าตำรวจปรับปรามพวกสารสนเทศอะไรเนี่ยนะฮะ
ไปจับกลุ่มเธอในวันที่ไปตรวจค้น
มีตำรวจสองนายนายหนึ่งนี้ชื่อว่าเจ
นายหนึ่งผอมสูงบังคับให้เขียนคำรับสาภาพ
ว่ารองหนึ่งหรือว่าพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิ
มีส่วนได้ส่วนเสียกับเว็บพนัน
แต่เธอบอกไม่เขียนเพราะมันไม่ได้ทำ
เธอก็ไม่ได้เป็นเจ้าแม่พนันออนไลน์
มองว่าเป็นการพยายามใช้เธอเป็นเครื่องมือ
แล้วก็รองหนึ่งก็ไม่ได้มาประกันตัวหรือช่วยคดีนะ
แต่ยอมรับและขอโทษรองหนึ่งเลยบอกว่า
ในวันที่เธอถูกควบคุมตัวสายแรกที่เธอโทรไปหา
ก็คือรองหนึ่งพยายามจะขอคำปรึกษาว่าต้องทำยังไงต่อ
แต่รองหนึ่งก็ไม่ได้มาช่วยนะรองหนึ่งก็บอกแค่ว่า
งั้นก็ประกันตัวสินะครับ
แล้วก็ขอโทษทั้งบิ๊กโจ๊กขอโทษพี่เอสุปชัย
รวมถึงขอโทษรองหนึ่งนี่แหละที่ทำให้เดือดร้อน
ส่วนที่ต้องออกมาเปิดหน้าชนเมื่อคืนนี้ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่า
หลังจากนี้ไปก็จะเปิดหน้าชนต่อ
ก็เพื่อเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของเธอและความถูกต้องนะครับ
คนที่ปล่อยหนูไม่ขอเอ่ยนะคะว่าเป็นใครเพราะหนูไม่ทราบแต่โทรศัพท์หนูถูกยึดไปชุด พี ซี ที สี่ เป็นคนมาจับหนู หนู
คิดว่า มันจะหลุดจากไหนอะคะพี่ถูกไหมคะหนูต้องหลุดยังไงพี่ว่าเจตนาดีไหมอะถ้าเกิดเอารูปออกไปแล้วเปิดเผยขนาดเนี้ย
หนูให้ให้ทนายดำเนินคดีแน่นอนค่ะ

แล้วในวันนั้นประมาณตีสามกว่าที่หนูถูกจับกลุ่มตรวจค้น
ตำรวจคนนี้ก็ยังมาบังคับเพื่อที่จะให้หนูเขียน
ว่าให้เขียนระบุว่านายภาคภูมิหรือพี่หนึ่งเนี่ย
มีส่วนได้ส่วนเสียกับหนูในในการทำเว็บพนันร่วมกันหนูไม่ได้ทำพวกหนูไม่ได้ทำจะให้หนูเขียนหนูก็ไม่เขียนสิ เนี่ยคือเธอเนี่ยแจงหลายเรื่องนะ ฮะทั้งเรื่องความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพันธ ค่ะ
ตำรวจเอกภาคภูมินักข่าวก็ถามมันลึกซึ้งขนาดไหนเธอบอกว่าเอางี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นสามีภรรยากัน นะครับเรียกว่าคบหากันเฉยๆนะครับพอรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วก็โอเคเราก็เลิกรากันไปนะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เธอให้สัมภาษณ์แหละว่าภาพคู่ที่ปรากฏแล้วก็เธอถ่ายเอง ค่ะ
โทรศัพท์มือถือแต่ว่าปรากฏว่าถูกตำรวจชุดจับกลุ่มเนี่ยนะฮะแล้วก็ยึดโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวของเธอไป
มีตำรวจนายหนึ่งชื่อเจอีกนายตัวสูงคล้ำ

เธอเลยตั้งคำถามไปถึงชุดจับกลุ่มด้วย
ว่าทำภาพทำแชทเหล่านี้หลุดไปหรือเปล่า

เพราะว่าเป็นภาพที่ไม่เผยแพร่ที่ไหน

แล้วก็ให้โบ้ยไปถึงพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิหรือว่ารองหนึ่งด้วยนะครับ
ทีนี้ฮะทางด้านของบิ๊กโจ๊กล่ะเราก็ถามว่ารู้จักขนาดไหน
เธอบอกว่าหนูเนี่ยรู้จักท่านแต่ท่านคงไม่รู้จักหนู
ใช่คือก็บอกแหละว่าท่านเป็นคนดังแล้วที่ไปร้องคาราโอเกะคือหนูชอบร้องเพลงไง

แค่ไปร้องเพลงแค่นั้นอย่างกับพี่เอสุภาชัยเขาคือคนดังหนูก็อยากถ่ายรูป
คือพยายามยืนยันนะคะว่ารูปเนี่ยไม่เคยโพสต์ลงโซเชียลมีเดียช่องทางไหนๆเลย
ใช่เธอบอกว่าส่วนตัวนะเธอต้องการขอโทษนะฮะ
โจ๊กพี่เอที่เคยถ่ายรูปร่วมกันที่ทำให้เดือดร้อนไปด้วย
ขอโทษรองหนึ่งด้วยที่เธอโทรศัพท์ไปหาตอนที่ถูกจับเป็นคนแรกนะครับ
ทั้งที่ตำรวจให้โทรหาญาติแต่เพราะเธอไม่รู้จักใคร
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วยืนยันนะเธอไม่ได้ซัดทอดตำรวจทั้งแปดนาย
แล้วก็ไม่ทราบเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ
มินนี่บอกว่าตอนนี้พิจารณาให้ทนายความฟ้องร้องบุคคลที่กล่าวหาเธอด้วยนะฮะ
พร้อมย้ำว่าไม่มีใครสั่งการหรือวางบทให้เธอมาทำอะไรทั้งนั้น
แต่มันเป็นความเดือดร้อนเธอเธอมีลูกหกขวบ
ตอนนี้ลูกก็รู้ว่าเธอเนี่ยโอ้โหเต็มหน้าฟีดเต็มหน้าโซเชียลเลยนะครับ
บอกว่าต้องมาปกป้องศักดิ์ศรีของเธอด้วย
ใช่ค่ะ ทีนี้หลังจากที่มินนี่มีการออกมาแถลงเมื่อคืนแล้วนะคุณผู้ชม
อยากรู้ไหมทางฝั่งพี่หนึ่งหรือว่ารองหนึ่ง
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิจะพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ข้อมูลตรงกันกับสื่อ ก็ก็เป็นคำให้การของคำคำคำพูดของน้องเขาครับน้องก็บอกสัมภาษณ์อะไรก็เป็นไปตามนั้นครับ มองว่ามันจะมีผลอะไรต่อรูป
คดีที่เราให้ทนายอนันตชัยกำลังสู้อยู่ไหมคะ ไม่ไม่เป็นไรครับ น้องเขาพูดเขาต้องพูดความจริงอะครับ มันเป็นความจริงความจริงก็คือความจริงครับ ค่ะ พี่หนึ่งพอทราบไหมคะว่าตอนช่วงที่มินนี่ถูกจับ
เขาถูกตำรวจชุดนั้นให้บังคับให้เขียนจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขียนแบบว่าพี่หนึ่งร่วมทำเว็บพนันอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอเขาถูกจับแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้คุยกับเขาอีกเลยนะ เขาก็น่า
ก็ยังก็ยังยังยังไม่ได้คุยกันเลยครับ ค่ะ
แล้วเรามาฟังอย่างนี้เราช็อกไหมว่าเขาถูกแบบปล่อยรูปด้วย
แล้วก็ถูกแบบเขียนบังคับให้เขียนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยความเสียหายมันเกิดสองส่วน
ส่วนแรกก็คือน้องก็ต้องเสียหายใช่ไหมครับ
ก็ต้องถูกบังคับถูกอะไรก็ตามที่เขากล่าว
อีกส่วนหนึ่งพอภาพออกมาเนี่ยเขาก็เสียหายอีกครั้งหนึ่ง
แล้วหลุดไปอยู่ในมือบุคคลภายนอกเนี่ย

ทำไมไม่เอาเป็นใช้เป็นพยานในคดีเท่านั้น
เอาออกมาเปิดเผยเนี่ยมันจะคิดเป็นเจตนาอย่างอื่น
ยังไงล่ะครับแล้วคนที่เสียหายคนก็คือผม
คือครอบครัวผม ใช่ไหมฮะ
ในทางคดีก็ว่าไปแต่ในทางที่เอารูปออกมาอย่างนี้
น้องลองคิดดูว่าเจตนาเขาคืออะไร
ต้องการให้เกิดความเสียหายแค่นั้นเองครับ
เขาไม่ได้สนใจในเรื่องเรื่องคดีหรอกเขาต้องการทำต้องการทำให้เกิดความเสียหาย
นี่แหละครับทีมข่าวของเราสัมภาษณ์พันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิ
เมื่อเช้านี้เองนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนมินนี่ให้สัมภาษณ์
ตอนเช้าเราก็เลยต้องคุยกับรองหนึ่งหรือว่าพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิซะหน่อย
รองหนึ่งพูดบอกว่าเขามีเจตนาเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับมินนี่
เขานี่หมายถึงใครก็คงเหมือนกับที่มินนี่บอกแหละครับ
ว่าตำรวจชุดจับกลุ่มหรือว่าตำรวจที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยนะฮะ
เป็นคนปล่อยทั้งภาพแล้วก็แชทของเธอออกมา
ก็ทำให้เธอเสียหายในเรื่องของความสัมพันธ์กับพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิด้วย
ผมว่ารองหนึ่งก็คงพูดถึงคนนั้นเหมือนกันนะฮะ
อันนี้เป็นคำเปิดเผยของรองหนึ่งที่เราโทรศัพท์เมื่อเช้านี้นะครับ
ส่วนทางด้านของทนายบิ๊กโจ๊กก็เปิดเผยเหมือนกัน
เพราะว่านักข่าวก็ถามว่าตอนนี้มินนี่กลับมาแล้ว
แล้วมินเนี่ยพร้อมจะเปิดหน้าชนแบบนี้มันจะมีผลต่อรูปคดีหรือไม่

ทนายอนัญชัยบอกว่าการที่มินนี่แถลงหรือว่าให้สัมภาษณ์
มันไม่มีผลกระทบกับรูปคดีนะ และไม่กังวลนะครับ
เนื่องจากตนเองก็ทำงานตามพยานหลักฐาน
ส่วนเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์เพราะว่าทนายอนัญชัยบอกโอ้โห

แต่จะมีตัวละครใหม่นะเป็นตำรวจไม่ใช่บิ๊กโจ๊ก
งานนี้เละเป็นโจ๊กกันหมดเลย
นี่แล้วถามทนายอนัญชัยว่าถ้าณวันนี้พร้อมที่จะเปิดเผย
เรื่องเอกสงเอกสารเตรียมพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะทนาย
ทนายบอกว่าตอนนี้เตรียมเอกสารได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่เตรียมจะนำออกมาเปิดเผยแล้วนะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กและตำรวจอีกแปดนาย
แต่จะไปพร้อมกับคนสำคัญอีกคนหนึ่ง
ยืนยันว่าหลังจากเปิดเผยวันอังคารน่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติแน่นอน
ค่ะ เออส่วนกรณีมินนี่เนี่ยก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีการนัดหมายมาพบตัวกันมาพูดคุยกันกับทนายอนันต์ชัยนะครับ
แล้วก็ไม่เคยพูดกันมาก่อนไม่เคยพูดคุยกันมาก่อน
แล้วก็ทางมินนี่เนี่ยเขาก็มีทนายของเขาอยู่แล้วไม่มีผลกระทบหรอกนะฮะ
เพราะว่าตัวผมเองทำงานอยู่บนพยานหลักฐานในส่วนของผมด้วย
ตามประสบการณ์ในฐานะที่ทำอาชีพทนายความมา สามสิบแปด ปี ยืนยันไม่กังวลกับการแถลงข่าวของมินนี่ ค่ะ